คนไทยเพื่อคนไทย

นะฮะนี่คุณพ่อหมูนะครับแม่ต้อยนะครับ

ตั้งแต่ชีวิตเด็กว่าทำไมให้เลือกเล่นบอล

ปีนต้นไม้วิ่งเล่น

หลายคนเนี่ยประสบความสำเร็จมาจากครอบครัวนี่แหละ

ก็ตอนนั้นถึงปสี่

มันก็จะมีกอล์ฟที่คุณพ่อชอบเล่น ครับ
ก็พาทั้งแม่ทั้งลูก

ก็เลยเล่นให้เขาเล่นให้เขาสัมผัส

ถ้าเขาอยากจะให้เลือกสักอย่างหนึ่งเนี่ย

มันเป็นกลุ่มเป็นคณะมากกว่า มันเป็นทีมมากกว่า ใช่ครับ

มีความสามัคคีทั้งคลื้นเครงทั้งมันดูเวลารวมกลุ่มมันสนุก

ชีวิตของของการเป็นลูกผู้ชาย ครับ
มันมีปัญหาเข้ามาในในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ

ทุกคนเห็นภาพวันนี้นรบดินเป็นไอดอล
ต้นไม่ใช่ไม่ใช่เด็กที่เลิศเลอ perfect

วีรกรรมวีรกรรมเยอะ

ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบ

เพราะว่าไปอยู่ปีแรกก็อายุสิบเจ็ดปี
ครับ แล้วก็ไปคัดไปคัดทีมน้าช่วยน้าช่วยเอา สิบเก้า ปีรุ่นเจชนาทิพย์ สมชายช่วยบุญชู
จากเลือกที่จะเล่นฟุตบอลจนติดสโมสรได้เนี่ย ประมาณสักสิบปีไหม โอ้โ หสิบ
ขวบถึง สิบขวบถึงสิบเจ็ดสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด แปดปี โอ้แปดปี
ปีนะครับกับการโอ้โหฝ่าฟันทุก อย่าง ได้ กว่าจะขึ้นกว่าจะขึ้นมาถึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบางทีมองนักบอล เงินเยอะรวยเนี่ย
โหแต่กว่ามันจะ เหลือมาสักกี่คนที่จะได้ขนาดนี้ แต่จะมาถึงตรงนี้
เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็ไปไม่ถึงเยอะ
ก็ได้ได้ร่วมงานกับพี่โก้ก็ตอนซีเกมครับ ซีเกมครับ อืม

ตอนนั้นก็แบบขึ้นขึ้นมาจาก สิบเก้า ปี อือฮึ

เป็นเป็นแบบเป็น สำรองให้เรียนรู้จากรุ่นพี่ เป็นตัวสำรองอยู่
ก็รู้สึกว่าจะมาสร้างชื่อตอนเอเชียนเกมนี้แหละนะ

ฮะ พอซูซูกิได้แชมป์ได้
From Chanathip. That's a goal! พูดถึงโค้ชโก้หน่อย

เป็นคนยังไง วิธีฝึกซ้อมหรือว่า ก็

แบบเรา

ตอนที่เราอยู่ข้างนอกไม่ใช่แบบ
ถ้าเราแบบขาดเหลือตรงไหน เราก็ไปเติมฟิตเนสเล่น weight อะไรเงี้ย อ่าฮะ
มีสตาร์ทมีอะไรเหมือนแบบให้ความรู้เราเหมือนแบบพี่สอนน้องอย่างเงี้ยครับ
อาหารโปรดเมนูเด็ดแม่ทำเขาชอบอะไรฮะ
ง่ายมากเลยนะ รู้สเปคสาวที่ชอบ ง่าย

แต่รอดูอยู่เนี่ย ต้องถามให้ ก็เป็น คนแบบ

ก็แบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ย อ่า

ไม่ต้องแบบ หรูหราอะไรเงี้ย

เราก็จะไปไปวัดไปไหว้พระ

งั้นเดี๋ยวผมจะตามติดชีวิตต้นนรึบดินนะครับ

วัดเข้าวากันหน่อยนะฮะไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน เข้าวัดกูจะร้อนไปกันเลยครับ เชิญครับ ไป นะฮะวันนี้ก็จะพาคุณยุทธยานะครับ

อายุทยาเมืองเก่าและของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรมาเล่าสู่กันฟัง